ร้านเสริมสวยที่ว่ากันว่าสยอง
ใครจะอยู่เสริมสวยก็อยู่แต่ผมไม่อยู่มันสยอง
แล้วผมมันยังทำไม่เสร็จเลย

มันยังเปียกอยู่ครึ่งนึง มายังไง
ไอ้เหมียวไอ้เหมียวไปคาบงูเข้ามาในร้านเสริมสวย

วิ่งกระเจิดกระเจิงทั้งลูกค้าทั้งช่างเนี่ยไปหมด
ช่วยเล่าถึงพฤติกรรมแมวแบบนี้หน่อย
คือแมวอะแมวมันนิสัยคือไปจับเหยื่อ
คุณนึกออกไหมแล้วเวลามันจับเหยื่อเสร็จอะ
มันจะคาบเหยื่อเข้ามาอวด ธาตุมนุษย์อะ
มันจะคาบเหยื่อมาอวดเราเจ้าของ

คุณแล้วบ้านดิฉันน่ะไม่ใช่งู

เอ้าบ้านใครเป็นอย่างนี้
มาเล่าสู่กันฟังได้นะ ดิฉันเชื่อเป็นเออทุกบ้านอะ
ที่เขาใช้ชื่อว่าประภากรระยอง สี่สองแปดเก้า ครับ